เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดตากมีชายชาวอินเดียขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยนะครับ
จนทำให้รถพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจังจนบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าขณะที่กู้ภัยมาช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
ก็ยังคงเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ
ผู้ภัยท่าสายลวดเข้าช่วยเหลือชายชาวอินเดีย

นอนอยู่บนถนนสายแม่สอดริมเมย
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ

ผู้บาดเจ็บหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่นอยู่ตลอดเวลา
ส่วนรถจักรยานยนต์ของชายชาวอินเดีย

ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์

รถก็พุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง
ทำให้คนขับขี่กระเด็นไปกระแทกกับขอบปูน
ตำรวจเปรียบเทียบปรับข้อหาขับขี่รถโดยประมาท

และข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่รถ
จนเป็นอันตรายกับตัวเองและผู้อื่นอีก

ส่วนที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยช่วยเหลือชายอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงบ้านเตาทานถนนสุขุมวิทอำเภอสัตหีบ
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ในสภาพถูกชนจากฝั่งซ้าย
ห่างออกไปพบรถบรรทุกถังแก๊สจอดอยู่หน้ารถมีร่องรอยถูกชนและยางล้อหน้าแบน
คนขับรถบรรทุกแก๊สอ้างว่าขณะได้รับสัญญาณไฟเขียวผู้บาดเจ็บ
กลับขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากจุดกลับรถตัดหน้าอย่างกระทันหัน
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ขณะที่ตำรวจและกู้ภัยศิลธรรมบ้านบึง ช่วยเหลือนายธัญบูรณ์ศรีชาติอายุ สิบเก้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่หน้ารถกระบะ ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่ตำบลบ่อวิน
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีตามร่างกายมีบาดแผลชะกันหลายจุด
ใกล้กันพบนางสาวสาวิตรีพิลาศรีอายุ สิบเก้า ปีแสดงตัวเป็นผู้ขับขี่รถกระบะ
ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจ จากการสอบสวนพ่อของผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นผู้รับเหมาเดินสายไฟในหมู่บ้านทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนั่งทำงานอยู่กับลูกชาย เห็นนางสาวสาวิตรีกำลังหัดขับรถ
และสตาร์ทเครื่องเพื่อจะถอยหลังออกจากปากซอยแต่ใส่เกียร์เดินหน้า
ทำให้รถพุ่งชนลูกชายแล้วลากไปเกือบสิบเมตรจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่เชิญหญิงสาววัย สิบเก้า ปี ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก

ปิดท้ายที่จังหวัดกาลสินเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักแหกโค้ง
พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างถนนสายบ้านหนาดบ้านเชียงเครือ
ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่เกิดเหตุพบคนขับได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกอาการสาหัส
กู้ภัยจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถเก๋งโตโยต้าสีขาวด้านหน้าพังยับเยิน
ชนอยู่กับเสาไฟฟ้าที่หักสองท่อน
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าเห็นรถเก๋งคันนี้ขับออกจากหมู่บ้านเชียงเครือด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจัง
ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส